สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยค่ะเพราะว่าในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างอุจจาพิมุขค่ะ
ซึ่งการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายในครั้งนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสี่ราศีค่ะ
ที่ได้รับอนิสงส์ผลดีแบบเต็มๆทางด้านการเงินค่ะสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เป็นราศีที่โชคดีมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมีโอกาสที่จะรับทรัพย์แบบเต็มที่ค่ะ
สี่ราศีผู้โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายนั่นก็คือชาวราศีสิงห์ค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
หลักๆค่ะดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ชาวราศีสิงศ์มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานของคุณที่ทำอยู่ในขณะนี้
จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาค่ะ
สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังมีโอกาสที่จะกลายเป็นความจริงค่ะ
ทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ
อย่างในเรื่องของการเงินค่ะชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ส่วนชาวราศีสิงศ์คนไหนค่ะที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือว่าลาภลอยนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสแต่ว่าจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ
ถ้าคุณคิดหวังว่าอยากจะรวยก็ขอให้เน้นในเรื่องของการทำงานค่ะ
เพราะว่ายิ่งขยันมากก็ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ
อีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีตามมาติดติดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงชะตาดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ
แต่ว่าหลักนะคะดวงชะตาของชาวราศีพิจิก
จะดีเน้นหนักไปทางด้านของหน้าที่การงานค่ะงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
แน่นอนค่ะพองานดีการเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบจากการทำงานเป็นหลักค่ะ
งานของคุณจะให้ผลตอบแทนดีเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกขยันทำงานหรือว่าทำงานหลายหน้าที่ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์อย่างเต็มที่ส่วนในเรื่องของโชคลาภหรือว่าลาบลอยจะมีโอกาสได้
แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะคะ อีกหนึ่งราศีค่ะที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะชาวราศีเมษนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาเริ่มมาแรงมากขึ้นเรื่อยเลยค่ะ
ดวงการงานก็ดีการเงินก็เด่นนะคะแต่บอกเลยค่ะว่าชาวราศีเมษนะคะ
มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบอย่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่มาในรูปแบบของสิ่งของนะคะ
ในช่วงนี้คุณอาจจะได้ของขวัญของฝากของรางวัลหรือว่าของฟรีนะคะ
หรือว่าอาจจะมีคนพาไปเลี้ยงข้าวค่ะได้ทานข้าวฟรีนะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือโชคลาภที่มาในรูปของเงินทองค่ะถ้าช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ
จะคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการไปลงทุนนะคะการค้าขายหรือว่าลาบลอย
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาสูงมากเลยค่ะและอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาดีมาก
ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วค่ะ นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ถ้าจะถามว่าหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วราศีไหนที่โชคดีมากที่สุด
บอกเลยค่ะว่าราศีนั้นก็คือชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงอันดับหนึ่งเลยค่ะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะดวงชะตาของชาวราศีกรกฎค่ะถือว่าดีมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะถ้าชาวราศีกรกฎค่ะ
คิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่น
ส่วนแบ่งหรือว่ารายได้ที่เกิดจากการทำงานบอกเลยค่ะว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้อย่างเต็มที่นะคะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีกรกฎบอกเลยว่าโดดเด่นอย่างมากมากเลยค่ะ
ถ้าชาวราศีกรกฎคนไหนนะคะที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนชอบสร้างกุศลชอบไหว้พระไหว้เจ้านะคะ
บอกเลยว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่เกินกว่าใจฝันอีกนะคะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆนะคะ
เพื่อเป็นการต่อบุญต่อวาสนาทำให้เรามีโอกาสได้โชคลาภแบบระยะยาวค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง